ส่วนวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาก็ได้พูดถึงนะฮะ
ที่พูดเนี่ยเพราะว่านักข่าวไปถามท่าน
ถามว่าตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
จะเป็นพลเรือนหรือจะเป็นคนนอกหรือจะเป็นทหาร
ท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะฮะ
เพราะวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรี

อาทิตย์ที่แล้วเราก็บอกว่าเป็นแมท สุดท้าย
สัปดาห์นี้จะแมทสุดท้ายหรือเปล่านะฮะ
พลเอกประยุทธ์ตอบสั้นว่า

เมื่อถามว่าเอ๊ะถ้าคุณสุธินคลังแสงเนี่ย
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่
ในฐานะของพลเรือน
ผลเอกประยุทธ์ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ

ก็คือพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาพี่น้องสามปอนะฮะ
ซึ่งก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ถูกถามว่าจะฝากงานให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยคนใหม่
ซึ่งตามโผล่เป็นชื่อของเสียหนูคุณอนุทินชาญวิรากูลหรือไม่
พลเอกอนุพงศ์บอกว่าเดี๋ยวท่านก็มารับตำแหน่งแล้ว
ส่วนคุณอนุทินชาญวิรากูลบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
และว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัย
ตอนนี้เวลาพูดชื่อตำแหน่งนะจะพูดเยอะหน่อย

เมื่อเช้านี้หอบซองสีน้ำตาลที่ภายในเนี่ย

ทั้งแปดตำแหน่งในโคต้าพักภูมิใจไทย
พร้อมกับชูซองสีน้ำตาลนี้ให้ผู้สิทธิ์ข่าวได้ดู
ก่อนจะเดินเข้าไปในตึกสันติมัยตรี
นักข่าวก็ถามเอาไปส่งให้ท่านเลขา
ที่การคณะรัฐมนตรีตรวจสอบหรือไม่
คุณอนุทินตอบว่า yes ใช่เลยนะ
แล้วก็ฟังเสียงคุณอนุทินลองฟังนะครับ
เออนะครับก็เมื่อถามว่าได้ส่งรายชื่อครบแล้วหรือไม่
ในส่วนโคต้าพักภูมิใจไทยคุณอนุทินบอกว่า
ยังเพิ่งได้เมื่อวานพร้อมกับชูซองสีน้ำตาล

แล้วก็เข้าไปในตึกสันติมัยตรีทันทีนะครับ
ส่งให้กับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีฮะ
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน

รับว่าได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีแรงงาน
แล้วก็บอกว่าใช่แล้วไปเจอกันที่กระทรวงนะครับ
ซึ่งผมเองได้ส่งเอกสารตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว
ส่วนคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว มีชื่อติดโผล่ครมเศรษฐาหนึ่งโดยพูดติดตลกว่า
จะพอนหรือจะพมหรือพอก่อน
ก็คงอยู่แถวตัวอักษรพอพานี่แหละคงไม่ไปอักษรอื่นนะ
เพราะชักชาติไทยพัฒนามีสอสอสิบคนได้หนึ่งก็พอแล้วอะไรแบบนี้
เมื่อถามว่าเสียดายตำแหน่งเดิมไหมรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์เนี่ย
คุณวราวุฒิบอกว่าการทำงานมียศเสื่อมยศมีลาบเสื่อมลาบ
ส่วนภารกิจหน้าที่ต่อไปก็ต้องรอความชัดเจน
ให้มีพระบรมราชองค์การโปรดเก้า
ก่อนจะเริ่มศึกษางานในตำแหน่งต่อไปนะครับ
คุณวราวุฒิพูดมาตลอดตั้งแต่แรกนะจะตำแหน่งไหนก็ได้

ส่วนรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีคุณธนกรวังบุญคงชนะ
ก็บอกว่าขอแสงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีชุดใหม่

ให้โอกาสตนเองในการทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
สำหรับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคนใหม่ก็คงไม่มีอะไรจะฝากนะครับ
เพราะรู้จักกับว่าที่รัฐมนตรีคนใหม่มา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว
ส่วนโคต้ารัฐมนตรีคนนอกของพรรครวมไทยสร้างชาติ
มองว่าเป็นเรื่องของคณะกรรมการบริหารพัก
ส่วนตัวรับได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา
ส่วนที่ตนเองและนายสุชาติชมกลิ่นไม่ได้เก้าอี้รัฐมนตรี
ยืนยันว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกัน
และยังทำงานให้กับพักต่อได้นะครับ

คือผมเองผมบอกแล้วว่าผมได้รับโอกาสจากท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยท่านก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคแล้ว
โดยธรรมชาติผมก็ยังสามารถทำงานต่อได้
นะครับเพราะว่าคณะกรรมการบริหารท่านหัวหน้าพีรพันธ์
ก็ก็ให้เกียรติพวกผมอยู่แล้วผมไม่ได้มีปัญหาอะไรในพรรค
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็ทำหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนได้ ในส่วน ของโควต้ารัฐมนตรี ของรวมไทย สร้างชาติเนี่ยค่อนข้างจะเมื่อวาน ก็มีการถกกันหนักเหมือน กันนะเออใช่ฮะ เออ ใช่ฮะ เออ จะมีคนนอก คนใน หรืออะไรยังไงบ้างนะฮะหรือใครไม่รับตำค่ะ อ๋อไม่ไม่มี ปัญหานะครับ คือผมเองผมบอกแล้ว ว่าผมได้ รับโอกาสจากท่านพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ท่านก็ไม่ได้ เกี่ยวข้องกับพรรค แล้วโดย ธรรมชาติ ผมก็ ก็ ยังสามารถทำงานต่อได้ นะครับ เพราะว่าคณะกรรมการใช่ค่ะเอาจริงๆคุณธนกรก็ เป็นหนึ่งคนที่หลายคนจับตามองเพราะใกล้ชิดพลเอก ประยุทธ์แล้วเอ๊ะจะได้ตำแหน่ง ตรงไหนบ้างหรือเปล่าสรุปไม่มีติดเลยนะคะ ค่ะอืม